คุณผู้ชมคะมันมีเหตุการณ์วัยรุ่นไล่ยิงกันนะคะ
ที่ใช้คำว่าวัยรุ่นก็จริงก็จะเยาวชนกันอยู่แล้วเนี่ย
สิบหกปีบ้างสิบเจ็ดปีบ้าง
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงกันตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคม

ไล่ยิงจนทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยสองศพ
ตำรวจไปตามจับได้นะคะ
ไปตามจับได้ที่บ้านพักที่สุราธานี
นำตัวกลับมาจะไปสอบปากคำที่โรงพัก
แก๊งเพื่อนคนตายเขารออยู่ค่ะ
ลองดูนาทีที่โรงพักก่อนนะ
อันนี้เป็นช่วงเกิดเหตุ อ่า อันนี้ช่วงเกิดเหตุ

เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มเก้าสิงหาคมนะคะ
ตอนแรกเนี่ยมีคนเจ็บจากเหตุการณ์สามคน
คือนายพักดีภูมิอายุสิบเจ็ดปีถูกยิงที่ขาข้างขวา
นายปรัชญาอายุสิบหกปีถูกยิงเข้าที่หน้าท้อง
นายธันวาอายุสิบหกปีเหมือนกันถูกยิงเข้าหน้าอก

เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยตำรวจก็ไปตามสืบ
กลุ่มคนก่อเหตุไปซ่อนตัวอยู่ที่อำเภอชายาจังหวัดสุราธานี
ตำรวจก็นำกำลังไปจับแบบนี้เลย
แล้วก็คุมตัวมาสอบปากคำที่สพมนนทบุรี
ทีนี้ระหว่างรอแถลงมันมีกลุ่มเพื่อนกับญาติผู้ตายเขาไปรอที่หน้าโรงพัก

โอ้โห

นี่ค่ะขนกำลังกันมายืนกั้นระหว่างสองฝั่งเลยนะคะ

เพื่อไม่ให้เกิดการประทะกันนะคะ

ไปดำเนินการตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ